เช้าสินเพชรก็สร้างความสุขให้กับคนไทยเพราะว่าเป็นนักกีฬาชายยกน้ำหนักคนแรก
แต่ขณะเดียวกันก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ
กับทางด้านของสินเพชรนะคะที่สูญเสียคุณยายที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลย
แบบไม่มีวันกลับนะคะหลังจากที่เป็นลม
และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหลังจากที่อยู่ในระหว่างการเชียร์ค่ะ
นี่คือบรรยากาศนะคะที่บ้านเลขที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด หมู่ที่ สี่
บ้านโพนม่วงคุ้มโนนระเวียงสามัคคีตำบลไพรขลา
ตำบลชุมอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์คึกคักตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเลยนะคะ
โดยนายทองดำกรวยทองอายุห้าสิบหกปีนางจันกรวยทองอายุสี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของสินเพชร
พร้อมด้วยญาติและเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเกือบหนึ่งร้อยคนค่ะ
รวมตัวกันแล้วก็ลุ้นส่งกำลังใจเชียร์กันอย่างคึกคัก
มีการนำกล้วยสองเครือมาแขวนใต้ถุนบ้านเพื่อเป็นเคล็ดด้วยนะคะ
เชื่อว่าจะทำให้การยกน้ำหนักเป็นเรื่องกล้วยแล้วก็จะได้รับชัยชนะ
แต่ว่าในช่วงที่ลุ้นกันอย่างสนุกนะคะ
คุณยายสุบินคงทัพอายุ แปดสิบสอง ปี เป็นคุณยายที่เลี้ยงดูสินเพชรมาตั้งแต่เด็ก
เกิดเป็นลมหมดสติไปค่ะ
ญาติญาติและชาวบ้านช่วยกันปั๊มหัวใจจนคุณยายฟื้นขึ้นมานะคะ
และจากนั้นค่ะญาติก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอำเภอชุมพลบุรี

ได้รับแจ้งกลับมานะคะจากโรงพยาบาลว่าคุณยายเสียชีวิตแล้ว
ทำให้บรรยากาศของการเชียร์หยุดชะงักไปพักใหญ่
แต่ว่าทันทีที่ทุกคนนั้นตั้งสติได้ค่ะ
กลับมารวมตัวเชียร์กันอีกครั้ง
เมื่อทราบผลการแข่งขันว่าศีลเพชรได้รับเหรียญทองแดง
ทุกคนในหมู่บ้านต่างแสดงความดีใจกับครอบครัวของสินเพชรนะคะ
ซึ่งนางจันกรวยทองแม่ของสินเพชรเปิดเผยว่า
รู้สึกยินดีนะคะที่ลูกนั้นได้รับเหรียญในครั้งนี้
และขอขอบคุณคนไทยทุกคนค่ะที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนลูกชาย
สิ่งที่อยากได้จากส่วนราชการคือ
ถนนที่จะเข้าหมู่บ้านตอนนี้ยังไม่สะดวกนะคะ
ที่ผ่านมาไม่ได้บนบานอะไรไว้มากมาย
จากนี้ครอบครัวนัดกันว่าจะไปรับลูกชายที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วยค่ะ
และเมื่อกลับถึงบ้านจะทำอาหารที่ลูกชอบทุกอย่าง
โดยเฉพาะน้ำพริกปลาทูที่ชอบเป็นพิเศษค่ะ
แม่ก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคน
ความรู้สึกของแม่ก็ดีใจมากที่สินเพชรได้
ว้าเหรียญทองแดงทองแดงมาได้แม่ก็ภูมิใจดีใจมากค่ะที่ลูกได้ประสบผลสำเร็จ ขอขอบ

ที่ส่งแรงใจไปเชียร์สินเพชรกรวยทอง ขอขอบคุณประเทศไทยทั่วประเทศค่ะ ที่ช่วยสินเพชรให้ได้เหรียญมา
อย่างไรก็ตามนะคะหลังจากจบการแข่งขันบรรยากาศที่บ้าน
ก็ยังคงมีผู้คนมาร่วมแสดงความยินดี
ส่วนร่างของคุณยายค่ะจะนำร่างกลับมาทำพิธีทางศาสนาต่อไป
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะสำหรับการสูญเสียครั้งนี้
แล้วก็ยังต้องแสดงความยินดีนะคะกับทัพนักกีฬาไทย
เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สองแล้วนะคะสำหรับทัพนักกีฬาไทยนะคะในโอลิมปิก
เริ่มไม่กี่วันได้สอง เหรียญแล้วนะคะอืม
เหรียญทองเมื่อวานนี้นะคะก็คือจากโสพิตาธนสารนะคะและวันนี้เหรียญทองแดงค่ะ ครับ